สมาคมกีฬาวอเล็กบอลนะครับช่วงนี้ก็เป็นหนึ่งสมาคมที่มีการฝึกซ้อมแบบออนไลน์นะครับ
จะต้องทำยังไงกันบ้างครับการฝึกซ้อมแบบนี้แรกแรกก็ไม่ชิน
แต่หลังจากนี้เนี่ยคงต้องอยู่ต่อไปเรื่อยนะครับโดยเรืออากาศเอกจากสุวรรณโตเจริญ
เลขาธิการสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยเป็นประธานในการประชุมออนไลน์ครับ
ร่วมกับนักกีฬาหญิง ยี่สิบเจ็ด คนแล้วก็ทีมงานผู้ฝึกสอนอีก สามสิบสาม คน
เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจในการเตรียมความพร้อม
ก่อนจะเริ่มฝึกซ้อมทางออนไลน์วันแรกนะครับหนึ่งพฤษภาคม
นายสมชายดอนพรายยอดครับซึ่งเป็นผู้จัดการทีมวอเล็กบอลหญิง
ทีมชาติไทยจะเป็นผู้ประสานงานนักกีฬาทุกคน
แล้วก็เปิดเผยว่าการฝึกซ้อมออนไลน์นั้นก็ต้องการ
รักษาสภาพร่างกายเอาไว้และควบคุมวินัยของนักกีฬา
เพื่อเตรียมความพร้อมหากกลับมาแข่งขันรายการต่างได้
ถ้าเกิดว่าสถานการณ์โควิดนั้นดีขึ้น
โดยโปรแกรมเบื้องต้นจะซ้อมร่วมกันทุกวันนะครับ

เริ่มเก้านาฬิกาถึงสิบนาฬิกาครับ
ส่วนโค้ชด่วนในศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงชุดใหญ่นะครับ
บอกว่าการซ้อมออนไลน์หลักนอกจากจะเป็นการเตรียมร่างกายให้สมบูรณ์แล้วนะครับ
ทุกคนจะได้มีความพร้อมในระดับที่เท่ากัน
และสามารถเรียกมาซ้อมแบบเต็มโปรแกรมได้ทันที
ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบ นั้นก็ยังไม่มีความชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ